คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน
ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยถวาย

เนื่องในครบรอบ สามสิบ วันแห่งการเสด็จสวรรคตนะคะ
ซึ่งองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนได้มีการจัดตั้งกองทุน
เป็นโครงการกองบุญมหาราชาภูมิพลค่ะ
โดยจะไปซื้อข้าวจากชาวนา แล้วก็นำข้าวเหล่านี้นะคะ ไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นวันนี้นะคะที่ สามสิบ องค์กรวิชาชีพสื่อจัดงาน
รวมใจคนสื่อน้อมเกล้าแสดงความอาลัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
โดยได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบรมีและร่วมจุดเทียนแสดงความอาลัย
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เนื่องในโอกาสครบ สามสิบ วันที่เสด็จสวรรคต
โดยนายวันชัย วงศ์มีชัย นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
บอกว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการสื่อมวลชนไทยอย่างใหญ่หลวง
โดยเฉพาะอาคารสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ที่สร้างขึ้นในที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
โดยในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ หก มีนาคม ปี สองพัน
ขณะที่นายมานิตสุขสมจิต ประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย
กล่าวคำรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยระบุตอนหนึ่งว่า พระบรมราโชวาทแต่ละองค์ที่ได้พระราชทานแก่สื่อมวลชน
ล้วนมีข้อคิดที่ตั้งมั่นอยู่ในหลักจริยธรรมแห่งวิชาชีพอย่างมั่นคง
เมื่อผู้สื่อข่าวหรือช่างภาพได้กระทำการอันมิบังควรต่อหน้า
พระพักตร์ พระบรมราโชวาทแต่ละองค์ที่ได้พระราชทานแก่สื่อมวลชน
ไม่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศ นับเป็นสิ่งที่มีหิตานุหิตเป็นประโยชน์
ล้วนแล้วแต่มีข้อคิดมีแนวปฏิบัติ
ที่ตั้งมั่นอยู่ในหลักจริยธรรมแห่งวิชาชีพอย่างมั่นคง
โดยเฉพาะที่ทรงเน้นในประเด็นเรื่องของการใช้เสรีภาพ
ก็ให้ใช้อย่างมีความรับผิดชอบสูงสุด
ไม่ล่วงละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น
ให้เสนอข่าวตามความเป็นจริงไม่บิดผันผันเปื้อน
รวมตลอดทั้งการให้งดเว้นการพูดการเขียนโดยไม่ยั้งคิด
เพราะแม้จะเป็นการพูดการเขียนเพียงสองสามคำก็
อาจเป็นการทำลายงานของผู้มีความปรารถนาดีทั้งหลาย
ขึ้นมาด้วยความยากลำบากลงไปได้
ขณะเดียวกันองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนทั้ง สามสิบ องค์
จะร่วมมือกันจัดกิจกรรมต่างๆตลอดหนึ่งปีหลังจากนี้นะคะ
เช่นกิจกรรมบริจาคโลหิตในวาระร้อยวันของการสวรรคต
โครงการนิทัศกาลภาพและเรื่องราวประทับใจของในหลวงกับสื่อ
จัดพิมพ์หนังสือรวบรวมพระราชดำรัส พระบรมราโชวาท
และพระราชดำริที่เกี่ยวกับวงการสื่อ
รวมถึงโครงการมหาทานสู่ชาวโลกที่เสนอให้สื่อมวลชน
ร่วมกันผลักดันแนวความคิดในการจัดกองบุญมหาราชาภูมิพล
โดยเป็นการระดมทุนให้หน่วยงานสากลที่มีศักยภาพและมีความน่าเชื่อถือ
นำไปจัดซื้อข้าวจากชาวนาเพื่อส่งไปบริจาคช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากทั่วโลกค่ะ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า